ซิกแพคมาเป็นลอน

แล้วก็จะพุง ยุ ยๆแต่ที่ไหนได้ซิกแพคมาเต็ม คุณไม่เชื่อไปดูดีกว่า โอ้โห เมา แรงมองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บ
หนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำ นี่คุณบอกเลยว่าปกตินะเห็นตะลุกแบบนี้เห็นไหม

ก็ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นน่ารักดูไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นสักเท่าไหร่ในเสื้อ
คุณคะใครจะรู้ว่าคุณพ่อนักร้องลูกแฝดคนนี้นะคะเป็นเสือซุ่มค่ะ
แอบซ่อนความแซ่บไว้แบบมิดชิดเลย

ไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูค่ะจากหลักฐานนี้เลยดีกว่าค่ะคุณ
เป็นยังไงขอเปลี่ยนจากเสื้อเชิดธรรมดาเป็นใส่สูตรผู

เพิ่มเติมคือความฟิตเปรี้ยค่ะแอบมีกล้ามท้องลอนงามเบา
บวกกับความคมเข้มติดเซอร์นิดแบบหนุ่มไทยนะคะ
เพิ่มความเป๊ะด้วยเสื้อผ้าสุดเนี๊ยบเลยตั้งแต่หัวจะหลดเท้าคุณดู
โอ้โหเชื่อเลยว่าตั้งแต่ภาพแฟชั่นเผยออกไปนะคะ
สิงโตนำโชคเนี่ยจะต้องมีแฟนคลับตามกรี๊ดแน่นอนเลยค่ะคุณ
อันนี้ยังเป็นภาพแบบซอฟต์นะคุณเห็นอีกหนึ่งภาพเสร็จหรือยัง
ดิฉันบอกเลยว่า ที่เพิ่งออกมาเนี่ยคือถอดเสื้อ เห็นทุกหล่อนกล้าม ใช่
หลายคนเลยเปลี่ยนชื่อให้พี่สิงโตเรียบร้อยแล้ว

นำโชคเถอะตอนแรกก็เจอเฉยนี่ไงนี่ลอนมาเบา

เก้งกวางรีทวิตยิ่งกว่า
บอกว่าตอนแรกสิงโตนำโชคก็เฉยแต่ตอนนี้ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะพี่

พอได้เห็นลอนกล้ามพี่สิงโตหลายคนก็บอกพี่สิงโตก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันถึงว่าลูกดก

กับเพลงใหม่ Are You OK Check ค่ะ